แต่ว่าคนไทยอีกกลุ่มนึงนะคะก็คือ สิบสอง คนที่ไม่มีโอกาสได้กลับบ้าน
ได้สูญเสียชีวิตไปจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะ
หนึ่งในนั้นเนี่ยมีภาพที่หลายคนเห็นแล้วก็ต้องบอกว่าบีบหัวใจนะคะ
เพราะว่าพ่อแม่พอเห็นคลิปภาพที่เพื่อนของลูกถ่ายส่งมาให้
ก็แน่ใจแล้วว่านี่คือลูกชายที่เสียชีวิตเพราะว่าจำกางเกงตัวที่ลูกใส่ได้ค่ะ
นายสมควรพันธ์สะอาดหรือว่าคุณเคนซึ่งเป็นหนึ่งในแรงงานที่เสียชีวิต

ทั้งสองท่านบอกว่าเพื่อนของลูกอะค่ะ

ถ่ายภาพศพของลูกชายมาให้ดู
พอเห็นกางเกงขาสั้นที่ศพนั้นใส่

เพราะว่าลูกชายเนี่ยสวมกางเกงตัวนี้

เมื่อสองวันก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุนะคะ
คนที่หลบหนีกับลูกชาย
บอกว่าทุกคนพยายามหนีแล้วแต่ไม่ทัน

สาดเข้ากระสุนเข้าใส่ในที่พักค่ะ

คันมันมีสงครามเกิดขึ้นเขาสิบ่นอน
เขาสิมีเขามีแต่ศาสินีนะ
แต่ว่าหมอเคนมือนั่นมีไข่ มีไข่สองมือนั่น
ก็อาจจะมีบ่ทันก็ได้กินยาแล้วก็ได้สินอนจังสินะ
ก็ได้สิงีบจักหน้อยนะ วันนี้ครับ
ซุ้มแล้วเขาก็จะบุกเข้ามาประตูห้องตัวไม่หมดสนะบุกเข้ามาแล้วเขา ทำประตูเข้าไปก็จะเห็นเขาก็จะการยิงตัว นี่แหละค่ะผู้สูญเสียค่ะก็ตอนนี้หน่วยงานภาครัฐจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะทั้งกรมแรงงานจัดหางานจังหวัด
คุ้มครองแรงงานจังหวัดกรมพัฒนาฝีมือแรงงานประกันสังคมก็คือมาที่บ้านนี้เพื่อให้กำลังใจและแจ้งสิทธิประโยชน์ของผู้เสียชีวิตให้กับครอบครัวทราบนะคะส่วนอีกที่หนึ่งค่ะอีกครอบครัวหนึ่งคือที่สกลนครนะคะคุณพรพันธ์สงกาผันอายุยี่สิบห้าปีท่านนี้เนี่ยเป็น

ซึ่งเป็นหนึ่งในแรงงานที่ไปทำงานที่อิสราเอลเหมือนกัน
คุณพรพันธ์เนี่ยพูดกับทีมข่าวบอกแต่งงาน

สามีก็เดินทางไปทำงานที่อิสราเอลตั้งแต่ปี หกสี่
ก็อยากจะก่อร่างสร้างตัวนะคะ
ไปทำงานรีดนมวัวที่ฟาร์มวัวนมใกล้กับฉนวนกาซ่า
เสาร์ที่เจ็ดตุลาคมตอนเที่ยงเนี่ยสามีก็ติดต่อมา
บอกว่าที่อิสราเอลมีการสู้รบกันใกล้แคมป์ที่พัก
แต่ยังไม่มีสัญญาณแจ้งเตือนภัยจากทางการ
เป็นคลิปในห้องพักที่ฝาผนังมีแต่รอยกระสุนปืน
จากนั้นสามีก็ส่งคลิปตอนที่หนีเข้าไปหลบอยู่ใต้เตียงในห้องพักนี่แหละมาให้ดู
สักพักหนึ่งเนี่ยสามีบอกขอวางสายกลัวว่าคนร้ายจะได้ยิน
แล้วหลังจากนั้นก็ขาดการติดต่อไปค่ะ
วันต่อมาเธอถึงทราบข่าวจากเพื่อนของสามี
ว่าสามีถูกยิงเสียชีวิต
ก็พยายามให้เพื่อนสามีส่งภาพมาให้ดู
แต่ทางทหารอิสราเอลไม่อนุญาต
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันจากทางการนะคะ
ว่าสามียังมีชีวิตอยู่หรือไม่
ซึ่งถ้าสามีเสียชีวิตแล้วก็อยากให้รัฐบาลไทย
ช่วยนำร่างของสามีกลับไทยให้เร็วที่สุดค่ะ คนที่อยู่นั้น
เพิ่นรู้จักกันเนาะค่ะ เพิ่นสนิทกัน เพิ่นก็เลยยืนยันว่าแม่นค่ะ เพิ่นก็เลยทักมาบอกว่าทำใจเด้อเพิ่นว่าบ่รอดแล้วเพิ่นว่านะ
โดนยิงในห้องเลยค่ะเขาเข้าไปยิงในห้องค่ะ
เพิ่นไปลีอยู่ไสเพิ่นหลบอยู่ไสเพิ่นก็ส่งมาหาบอกหนูตลอด
จนสักพักเหมือนเพื่อนบอกว่าอย่าปากเด้อมีคนเขามา
เพิ่นบอกหนูจั่งสิหนูก็เงียบเดี๋ยวอายโทรหาหัวหน้าให้เอาทหารเขามา
เพิ่นบอกหนูจั่งซี้แล้วหนูเพิ่นก็ว่างไปแล้วก็ตอบแชทหนูแค่สองสามคำแล้วเพิ่นก็มิดไปเลย อืมนะฮะ
ก็เสียใจด้วยนะฮะสำหรับคนที่สูญเสียนะที่บอกมีคนไทยเสียชีวิตสิบสองคนนะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะหลายคนก็ไปด้วยความตั้งใจที่ว่าจะไปทำงานนะครับ